อบขโมยจริงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถมอเตอร์ไซค์ เนี่ยหายบ่อยผมเคยคุยกับคุณตำรวจเขาบอกว่า
ที่เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์หายเนี่ยมันบ่อยมากส่วนคันนี้
ก็หาย หายเนี่ยอะไรหายไปไปลองฟังเสียง
ผู้เสียหายครับ แต่สรุปว่าเราก็โชคดี เหลือรถอยู่อะไรหายไปอะ ใช่ยังเหลือรถอยู่ ล้อหายล้อหาย ถือว่ายังโชคดี เพราะว่าล้อหายอย่างเดียว เดี๋ยวเข็นกลับบ้านเอา อืม ใช่ จะเข็นยังไงไม่มีล้อ
ยกทีโอ้โหลำบากค่ะ
โอ้โหเนี่ยสภาพอะรถอยู่อย่างนี้
หน้าทิ่มเลย ล้อหาย อะครับ ล้อไม่มี
เจ็บใจนะครับเจ็บใจจริง ไปหมดล้อหน้าล้อหลัง
นั่นน่ะสิเอาไปจนหมดเลยครับ
เหตุเกิดที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
คุณน้องคนนี้น่าเห็นใจมากนะครับ
เธอคือผู้เสียหายเธอเล่าว่า
ประมาณตีสามของคืนก่อนนะเธอเห็นนะ
มีผู้ชายมาด้อมมองรถของเธอ
พอเธอไปสบตามันปิ้งปังมันหลบหน้า

ก็คงจะมาเดินเล่นอะไรแถวนี้แหละมั้ง
พอสักตีสี่จะออกไปทำงาน

พระเดชพระคุณ พระคุณเจ้า
มาหมดวัดเลยเหรอคะ เกิดอะไรขึ้น ตายตายตาย

เดินไปหาตรงแถวร้านสะดวกซื้อใกล้ที่พัก
พนักงานในร้านสะดวกซื้อบอกเธอว่า

เห็นผู้ชายคนหนึ่งขับรถในลักษณะที่มันเหมือนกับรถของผู้เสียหายนี่แหละ

เธอก็เลยออกเดินตามหาอีกรอบ

เจอรถแต่ว่าอยู่ในสภาพแบบนี้ ไม่มีล้อ
รถมอเตอร์ไซค์เธอไม่มีล้อ แล้วมันจะขี่ยังไง

จะพูดยังไงดีไอ้โจรอาพับ
สงสัยสมัยเด็กโดนล้อบ่อย

งานนี้จะต้องโดนล้อไปต่อนะคะเพราะไปขโมยของเขาแบบเนี้ย
คือเห็นใจผู้เสียหายเพราะว่าเขาต้องไปเอาเงินไปซื้อล้อใหม่ใหม่
เพราะยังไม่ได้คืนไงส่วนคุณตำรวจผมก็ต้องบอกว่า
ยังไงซะเร่งช่วยเหลือประชาชนหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ขโมยขโจรมันเยอะจริงครับ
จริงก็ฝากเป็นเจ้าหน้าที่เรื่องราวของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะติดตามกันต่อไปสำหรับคนร้ายนะคะแต่ว่า